ตั้งแต่เรื่องที่มีแชทหลุดอะไรยังไงยอมรับว่าเป็นเราไหม ก็ก็ตามนั้นนะคะพี่ก็

ก็ไม่มีอะไรก็ได้เคลียร์กันแล้วค่ะ ก็
พี่เขาเออทางหนูก็ได้ขอโทษพี่เขาไปแล้ว
แล้วพี่เขาก็ได้ขอโทษหนูแล้วเหมือนกันค่ะ
ไม่มีอะไรก็สำหรับประเด็นที่พี่เขาบอกว่าเออมันเป็นการล้อเล่นเลย
เงี้ยใช่ไหมก็ เข้าใจหนูใช่ไหมว่าแบบเออมันเป็นเรื่องที่แบบ sensitive เนอะความรู้สึกคนอะไรอย่าง
ก็พอเราแบบเจอเรื่องล้อเล่นแบบนี้เราก็ไม่เคยไงเราก็
แบบจะรู้สึกว่าแบบเออเราก็แอบเสียใจเหมือนกันอะไรเงี้ยว่าเออ
มันเป็นแบบนี้ก็หวังว่าสิ่งที่เขาพูดว่าล้อเล่น
มันก็เป็นสิ่งที่เราเล่นจริงๆ อืมจริงๆมันคนหลายคน

เพราะว่าเราก็มาสายนี้มาสายร้องรำทำเพลงของเรา
เราอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะแบบอยากมีข่าวไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วจริงๆมันเราคิดไว้ว่าจะหลุดมาจากใครไม่ถ้าไม่ใช่จากตัวเราเองในความคิดของเรา มันก็มีแบบว่าหนูได้ปรึก
ษาค่ะปรึกษาทางเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบ ปรึกษาบ้างแต่มันส่งให้ดู
มีหลายคนนะพี่แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันถามเพื่อนแต่ละคนก็บอกว่าไม่ไม่ใช่เรานะไม่ใช่เรานะอะไรอย่างเงี้ย
แชทที่แคปมา
แบบมันต้องมาจากฝั่งเราอะไรอย่างนี้เราเรากลัวตรงนั้นไหมว่า ไม่
พี่สุดท้ายแล้วความจริงก็คือความจริง
คือหนูไม่ไม่ได้รู้สึกอะไร
ที่ที่ตอนแรกที่แบบไม่ได้ออกมาพูดอะไร
เพราะรู้สึกว่า สุดท้ายแล้วจะช้าจะเร็วอะไรอย่างเงี้ย

ความจริงก็คือความจริงเราไม่ได้ทำ
ก็คือช่วงก่อนหน้านี้หนูก็แบบถ่ายละครด้วยอะไรด้วยก็เลย

สองอาทิตย์ที่แล้วก็ได้ไปสอบปอโทด้วยก็

อาทิตย์ที่แล้วก็ประกาศผลแล้วนะคะ หนูสอบติดแล้วนะ ยินดีกับหนูหน่อย ใช่เออ แล้วเราจะ
ว่าก็มันเสียความรู้สึกแล้วอะมันก็ไม่ได้ไม่ได้คุยอะไรมากมาย
ก็ ก็ มัน ก็
มันก็ต้องโทษทางฝั่งเราด้วยที่แบบว่าก็คงจะมีการพักกันไปติดต่อกันไป
จะไปโทษแบบฝั่งนู้นอย่างเดียวก็ไม่ได้ คือมันก็ ทางฝั่งเราด้วยอะค่ะพี่ก็แต่เขาก็ยอมรับผิดอะไร ใช่
เขาก็ขอโทษเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ในเมื่อขอโทษ
เราก็เออก็ให้อภัยค่ะแต่ก็ไม่ได้ติดใจ
ยังคบกันอยู่ ไหมคะ แล้วตอนนี้เป็นยังไงฮะกับการ
ตอนนี้ก็ห่างกันแล้วค่ะไม่ได้คบกันแล้ว ใช้คำว่าเลิก ก็ได้ เลิกเพราะสาเหตุ เพราะเรื่อง
ตกใจมากๆ เพราะว่า เราแบบ อย่างตอนแรกเราคิดเลยแบบ
รู้ว่าเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้มีมี
การว่าพูดคุยกับทางคุณแม่
ซึ่งก็ได้ได้คุยกันแล้วค่ะเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็ได้ปรับความเข้าใจกันแล้ว
ทำอะไรแบบกระทบจิตใจของผู้ใหญ่บ้าง
แม่ไปแล้วคุณแม่ก็ไม่ไม่ได้อะไรทุกอย่างไม่มีอะไร แต่เหมือนที่แม่ออกมาโพสต์นี่เหมือนแบบไปอยู่ไปกินไปนอนบ้าน
เขา ก็คือเป็นคนเราคบกันอะหนูก็ไม่ได้ปฏิเสธนะว่าหนูไม่เคยไปบ้านเขา
ก็เคยไปค่ะแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนวัยรุ่นอะแต่ก็ไม่ได้แบบโหไปอะไรขนาดนั้น
ตามที่แบบทุกคนโอ้โหเขียนกันอะไรขนาดนั้นนะคะแต่คือก็มีบ้างที่แบบแม่เราอย่างเงี้ยบางที
เราทำงานกลับดึกๆเงี้ยแม่เราก็แบบบางทีก็ไปส่งการที่บ้านบ้าง
เราก็ไปมาหาสู่กันเนี้ยค่ะก็เป็นเรื่องธรรมดาที่คนคบกันก็จะไปบ้านกันอะไรเงี้ย ยอมรับ
อย่างชุดชั้น ใน แม่ โบสอะไรอย่าง เงี้ย เออ อย่าง ชุดชั้น ใน ที่ แม่โพส ใส่
ก็ไม่จริงอะค่ะ เป็นเรื่องเข้าใจผิดค่ะ ไม่ได้ติดใจแล้วเพราะว่าอีกอย่าง
เรื่องที่ที่แบบมีข่าวออกมาอย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็นแบบคือมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟของครอบครัวของเขาอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าจะมาถามหนูหนูก็คงตอบไม่ได้อะเพราะว่าหนูก็เคลียร์ในหรือว่าปรับความเข้าใจในส่วนของหนู
แบบถ้าเรื่องของคุณแม่คุณลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องไปถามการเอง

ก็แบบเข้าใจผิดอะค่ะพี่ก็ได้ทุก
อย่างก็ปรับความเข้าใจแล้วอย่างที่บอกก็ไม่มี แต่มันเสียหายไปแล้วนะ
คือภาพที่คุณแม่โพสต์นี่คือเป็นภาพจริงหรือว่าเป็นภาพที่นางเอามาจากที่อื่น
เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันค่ะ ไม่จริงค่ะอ๋อเป็นเรื่อง

ไม่ค่ะคุณแม่เข้าใจผิดเฉย อ๋อ
เอาฝากถึงการหน่อยสุดที่รักในอดีต
ณ บัดนาวก็ห่างเหินกันแล้วอะไร
ค่ะก็ขอให้ ทำงานนะคะอย่างมีความ
สุขแล้วก็งานเยอะๆค่ะ แล้วก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ

กับความรักครั้งเก่าอธิบายหน่อยค่ะ

มันหนูว่าความรักมันเป็นสิ่งดีๆอะมันอาจจะมีดี
บ้างไม่ดีบ้างแต่สุดท้ายแล้วมันความรักมันก็คือสิ่งที่ดีอะ

จะมาฆ่านิวจิ๋วเลยหรือเปล่าคะ
เป็นดูโอ พลังเสียงก็ไม่ธรรมดานะ โอ้

ฝากคุณแม่อีกนิดนึงสุดท้ายจริงๆแล้วคุณแม่การ

ซึ่งก็เข้าใจอยู่แล้วคุณแม่ก็กอดเราแล้วก็กอดคุณ

ไหมคะคุณแม่บอกว่ามีภาพอีกเยอะเลย
จะมาแฉภาคสองภาคสามอะไรอย่างงี้ป่ะ